จริงๆถือว่าน่าผิดหวังมากนะคะสำหรับรัฐบาลตอนที่ดิฉันแถลงเมื่อวานนี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าต้องการให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบแล้วก็แสดงความ จริงใจโดยการให้ข้อเท็จจริงกับประชาชน
ประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ความจริงว่ารัฐบาลของเขาไปทำอะไรเอาไว้บ้าง
ส่วนเรื่องของการฟ้องร้องก็พูดกันตรงกฎหมายก็อยู่ในมือท่าน
ศาลก็เป็นยังไงก็ทราบกันดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะฟ้องร้องทางเราก็ จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการพร้อมกับท่าน
ทีนี้เห็นว่า มีหลายกรมหลายกระทรวงหลายหน่วยงานที่ได้รับการเอ่ยถึงในการแถลงข่าวนะคะ
ดิฉันก็คิดว่าแทนที่จะก่อให้เกิดความยุ่งยากโดยการที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาฟ้องร้อง
ดิฉันคิดว่าถ้าเอาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นภาระกับบรรดาหน่วยงานราชการที่เขาต้องทำงานรับใช้ประชาชนมากนะคะ
เพราะว่าเราพูดถึงทั้งมหาดไทย ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตมเรือนจำกระทรวงยุติธรรม กระทรวงต่างประเทศ
ถ้าเกิดหน่วยงานนี้ฟ้องหน่วยงานนั้นไม่ฟ้องเดี๋ยวก็ลักลั่นกันอีก เพราะฉะนั้นก็ให้นายกประยุทธ์ฟ้องมาเลยคนเดียวก็ได้ค่ะ
แถลงข่าวหรืออภิปรายนอกสภาอย่างที่ทางพักอนาคตใหม่

ที่อดีตพักอนาคตใหม่เรียกก็ได้นะคะ
แต่เมื่อวานเรื่องที่เปิดขึ้นมาจริงแล้วเป็นเรื่องที่ตอนแรกฟัง
แล้วก็งงนะคะว่าเพราะว่าเอ๊ะตั้งแต่ที่ฟังมาตั้งแต่ตอนต้น

ทำไมคนไทยต้องนั่งฟังเป็นชั่วโมงนะคะ
ที่คุณพันนิกาอดีตโฆษก อดีตพักอนาคตใหม่พูดเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าที่ลากมาทั้งหมดเท่ากับว่าเมื่อฟังจบแล้ว
วันนี้เนี่ยนะคะเรียนไม่แน่ใจว่านักข่าวแบ่งสายกันตามเนี่ย
กี่กระทรวงกี่คนกี่ท่าน

บอกคุณผู้ชมด้วยกลไกการทำรายการของถามตรงคืนนี้ก่อนนะคะ
คือวันนี้คุณพันนิกานั่งในรายการเราคนเดียว
โดยที่ก่อนติดต่อคุณพันนิกาก็

ฉันติดต่อทางรัฐบาลก่อนนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางอดีตพักอนาคตใหม่ได้พูดไปแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นพักรัฐบาลหรือในนามรัฐบาลนะคะ
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานกับรัฐบาลทั้งหมด

ขอใช้เวลาตรงนี้สรุปให้ฟังก็คือว่า
คือเราติดต่อโฆษกรัฐบาลก่อนเลยนะคะ
โฆษกรัฐบาลคืออาจารย์นรมนภินโยสินวัฒน์เนี่ยนะคะ
ไปประจำที่สภานะคะก็ต้องสแตนบาย

นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูระหว่างรายการ
จะลองโทรศัพท์ขอสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อีกครั้ง
เราประสานไปนะคะเราโทรสองหมายเลข
เวลาเราโทรของใครก็จะไปทางทีมโฆษก
เราก็โทรไปทางรองโฆษกของรัฐบาล
ก็บอกว่าตอนนี้ให้หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ

นะคะ นอกเหนือจากนี้เราติดต่อไปที่
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลโทปิยะอุทาโย
ซึ่งท่านก็ไปประจำที่สภาก็มอบหมายให้ทางเราเนี่ยนะคะ

เราก็ติดต่อไปที่พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสตช.

นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะที่เกี่ยวข้องที่เป็นเนื้อเนื้อเลยก็จะเป็น

อาจจะต้องเป็นรัฐบาลเป็นคนชี้แจงนะคะ

ก็ในลักษณะใกล้เคียงกันค่ะก็คือว่าในส่วนของข้อมูลนี้
ยังไม่ได้มีอยู่ในมือนะคะก็คงเป็นหน้าที่ในนามรัฐบาล

เหนือจากนี้ที่เราน่าจะได้สัมภาษณ์ในระหว่างรายการนะคะที่นัดไว้
ก็คืออธิบดีกรมราชธรรมนะคะพันตำรวจเอกดรนรัฐเสวตนัน
และอีกหนึ่งคนก็คือโคศกสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจตรีสุรพงษ์ชัยจันทร์ซึ่งเบื้องต้นสองท่านนี้ให้นะคะ
แต่เดี๋ยวดูระหว่างรายการว่าโทรติดต่อไปจะสะดวกไหม
เพราะว่าทางตมเองก็ต้องไปประจำที่สภา
คือวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการถูกพาดพิงในข้อกล่าวหาที่นี่ค่ะ
อดีตโฆษกอดีตพักอนาคตใหม่ไปพาดพิงอยู่เยอะเนี่ยนะคะ
ก็ไปประจำสภาซะเป็นส่วนใหญ่เพื่ออาจจะต้องมีการพูดชี้แจง
ให้ข้อมูลใดก็แล้วแต่แต่ว่าคืนนี้ค่ะ
อดีตโฆษกพรรคอนาคตใหม่นะคะคุณพนิกาวนิชสวัสดีค่ะ

เรียนต้องชี้แจงเยอะเพราะว่าจริงเรื่องนี้มันรุนแรง
พูดตรงตรงคือยังใช้คำว่ากล่าวหาอยู่นะคะอ่า
ยังใช้คำว่ากล่าวหาอยู่แล้วเป็นงานกล่าวหาที่รุนแรง
แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องในการถูกกล่าวหาจำนวนมาก
ทั้งในนามบุคคลและในนามองค์กร
ทั้งในหมวกส่วนตัวและในหมวกองค์กรค่ะ

ตอนนี้ทราบว่าตัวเองถูกกี่คดีแล้วคะที่จะโดนเรื่อง หมิ่นประมาท
ก็จริงๆเรื่องคดีเนี่ยนะคะคาดไว้อยู่แล้วว่า
เมื่อเราเปิดเรื่องนี้ขึ้นมา ดิฉันทำเรื่องนี้มาเป็นเดือน
ฉันทราบดีถึงความใหญ่โตและร้ายแรงของข้อกล่าวหา
และนั่นก็คือเหตุที่ทำให้เราต้องเปิด
คือถ้าคุณเจอว่ารัฐบาลทำเรื่องที่ร้ายแรงขนาดนี้
หรือต้องใช้คำว่ามีข้ออันควรเชื่อได้ว่า
ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติขนาดนี้
แล้วเก็บไว้ไม่เปิดให้สาธารณชนได้รับทราบ
คุณเห็นหัวคนไทยหรือเปล่าคุณไม่เห็นหัวคนไทยนะ
รัฐบาลอาจจะทำได้แต่ว่าอนาคตใหม่ทำไม่ได้

ส่วนเรื่องคดีความที่จะตามมาแน่นอนเราก็ไม่ได้อยากโดนคดี
ก็ใช้ความระมัดระวังเท่าที่จะทำได้
แต่ว่าสิ่งที่ขอตั้งข้อสังเกตเลยนะคะก็คือ
เมื่อเราถามสิ่งที่เราคาดหวังก็คือคำตอบ
ไม่ใช่ตอบต่อเราแต่ตอบต่อประชาชนคนไทย
ที่ท่านกินเงินภาษีเขาและบริหารภาษีของเขาอยู่เนี่ยว่า
ถ้าบอกว่าเรื่องนี้ไม่จริงมันไม่จริงอย่างไร

แต่กลับกลายเป็นว่าปฏิกิริยาแรกจากรัฐบาล

ซึ่งเอาตรงๆนะคะ โดยใช้สามัญสำนึกทั่วไป
ถ้าเกิดคุณไม่ได้ตอบโต้ออกมาด้วยข้อเท็จจริง
แต่ตอบโต้ออกมาด้วยการขู่จะฟ้องร้องปิดปากคนอื่นเนี่ย
มันหมายความว่าจริงแล้วคุณไม่รู้จะอธิบายอย่างไรหรือเปล่า
ถ้าเราดูจากในแง่ของนักข่าวนะคะ
คือจริงลักษณะการเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
คือมันมีข่าวออกมาแค่ว่าพักฝ่ายค้าน
โดยไม่ได้ระบุพักด้วยนะคะว่าของใครจะแซ่บกว่ากันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพักฝ่ายค้านมารอบนี้
จะมีข้อมูลในหลายเรื่องมาก
ที่ไม่ได้เป็นข่าวมาก่อนนะคะ
เช่นเดียวกันกับอดีตพักอนาคต
ที่เตรียมเอาไว้แต่ว่าจะใช้แค่ไหนดิฉันไม่ทราบแต่ที่แน่ๆหนึ่งเรื่องนี้จริงๆคุณพนิกาเตรียมไว้ใช้ในสภาแต่ว่าถูก ยุบแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ก็เลยตัดสินใจเปิดก่อนสภาอีกถูกไหมคะ อ่าซึ่งในการเปิดออกมาทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยนะคะพูดชื่อข้าราชการจำนวนมากแล้วก็ทิ่มไปใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่
หน่วยงานเยอะมาก
ประเด็นคือแล้วพอเอ้ยมาให้สัมภาษณ์วันนี้หลังจากที่แบบ
โดนว่าจะโดนฟ้องจะโดนฟ้องเนี่ยนะคะ

คือจริงทำไมไม่เอาอันนี้เข้าสภาให้เพื่อนคนอื่นพูด
นายกจะได้ตอบมันเลี่ยงยากไง
อย่างนี้นักข่าวไปตามหานายกไปถามรองนายกได้คำตอบยากนะคะ
แต่ถ้าในสภาถ้านายกเข้าไม่ออกก่อนเนี่ยนะคะนายกต้องตอบนะ
ข้อแรกนะคะ จากประสบการณ์ในสภา ถึงแม้จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ
เราก็เคยผ่านการตั้งกระทู้สดการแถลงนโยบายที่นายกต้องตอบมาแล้ว
ดูทีวีกันอยู่ที่บ้านก็คงมีประสบการณ์ร่วมกันว่า
ต่อให้อยู่ในสภาก็ใช่ว่าจะได้รับคำตอบ
โดยทั่วไปแล้วที่ฉันประเมินว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยได้รับคำตอบ
ถึงแม้ว่าใช่เป็นสภาพที่ท่านจะต้องตอบ
แต่การที่ต้องตอบไม่ได้หมายความว่าคำตอบจะอยู่ในการตอบนั้นนะคะ

ข้อที่สอง เรื่องนี้จากคนที่ได้เห็นการเปิดเผยข้อมูลหลักฐานต่างๆ
ก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่รายละเอียดเยอะมีความซับซ้อน
เราตั้งใจที่จะให้ดิฉันเป็นคนอภิปรายเรื่องนี้ในสภา

การเปลี่ยนคนอภิปรายเรื่องนี้โดยมีเวลาเพียง สองสาม วัน
ก็ได้คำนึงแล้วว่าเป็นไปไม่ได้

ให้สสคนอื่นได้ในเวลาอันสั้นเพียงแค่ สองสาม วันนะคะ

แล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ไม่ว่าจะเปิดในหรือนอกสภาคิดว่าก็คงทำให้เกิดผลกระทบได้ไม่ต่างกัน
เพราะโดยเนื้อหาของมันเนี่ยมันมีความหนักแน่นใหญ่โตและร้ายแรงมากอยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องที่ว่าเปิดในสภาจะมีเอกสิทธิ์คุ้มกันนะ

พูดตรงนะคะไม่อยู่ในความคำนึงเลย

แต่การจะติดคุกหรือการจะโดนฟ้องร้องเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมาก
เมื่อเทียบกับความจำเป็นที่เรามีต่อประชาชนมี

กล้าหาญจังไม่ใช่เรื่องของความกล้าค่ะ

ดิฉันคิดว่าดิฉันมีหน้าที่ในฐานะอดีตสส
ตอนเราทำเราทำเรื่องนี้ในฐานะผู้แทนของราษฎร
เราสืบหาข้อมูลหลักฐานต่างใช้เวลาเป็นเดือนเดือน
เมื่อเราได้ข้อมูลมากองไว้พร้อมครบ ร้อย
เตรียมที่จะอภิปรายในสภาในสัปดาห์ถัดไป

ถ้าเป็นคุณจอมขวัญคุณจอมขวัญจะโยนข้อมูลทั้งหมด
ทิ้งน้ำหรือให้โยนให้กับเพื่อนสสคนอื่น
ที่เขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถอภิปรายได้ครบถ้วนหรือไม่

ข้อมูลทำมาเป็นหน่วยเดือน หรือหน่วยสัปดาห์

แล้วกลายเป็นการไปกดดันสอสอท่านนั้นเปล่า
ที่จะให้เขาจำทั้งหมดนี้ภายในเวลาสั้น
แล้วผลร้ายก็จะตกอยู่กับประชาชน
เพราะข้อมูลที่ได้อาจจะไม่ได้ครบถ้วนเพียงพอ
เพราะฉะนั้นชั่งน้ำหนักไปมาแล้ว
เราคิดว่านี่คือหน้าที่ที่เราจำเป็นต้องทำต่อ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้แทนของราษฎร

แต่ดิฉันยังถือว่านี่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำต่อ
นำความจริงเผยแพร่ให้กับสาธารณชน
จริงข้อมูลเมื่อวานที่คุณพันนิกาแถลง
ดิฉันว่าเข้าสภาไม่ได้ขนาดนี้นะ

โอ้โหก็คุณพูดชื่อพูดตำแหน่ง
แม้ว่าบางท่านจะเป็นอดีตไปแล้วจำนวนมากก็ตามนะคะ
แล้วก็หน่วยงานคือคุณจะโดนประท้วงเยอะแน่นอน

คือเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ดิฉันพูดถึงเป็นข้าราชการ

เราก็งดเว้นไว้ที่จะไม่พูดถึงชื่อเขา
แต่เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับคดี
ว่ากันตามตรงนะคะก็เป็นบุคคลที่มีชื่อปรากฏในข่าว

แต่ถามว่าทำไมจำเป็นต้องเอ่ยชื่อบุคคลเหล่านี้

แน่นอนเราจำเป็นต้องเอ่ยชื่อเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในนามบุคคลทั่วไป
ท่านเกี่ยวข้องในนามผู้ที่กระทำการในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐไทย

เพราะฉะนั้นก็จำเป็นอาจจะทำให้
ท่านได้รับความเดือดร้อนหรืออะไรก็ตาม
ก็ขอให้ทราบว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาผิดเป็นรายบุคคล

ก็เพื่อให้เห็นว่าพยานหลักฐานต่างมันระบุได้ถึงขนาดนี้
คุณจะบอกว่ารัฐบาลไม่มีส่วนรู้เห็นเลย
ฉันกำลังจะถามว่าคือจริงแล้วมีการพาดพิงถึง
คือเข้าใจได้คือถ้าเราพูดถึงในแง่ของหลักการ
คือมันจำเป็นต้องเอ่ยเพราะว่าหมวกนั้นมีสังกัด
แล้วก็มีหน้าที่ต่อสาธารณะอันนี้เข้าใจ
แต่แน่นอนนะคะเรื่องฟ้องคุณก็รับผิดชอบเอาเองนะคะ
แต่ว่าในประเด็นที่คุณพันนิกาพูดมาทั้งหมดเนี่ย
เอาจริงนะคือถ้าเรา เราไม่ใช่แฟนคลับของอนาคตใหม่เนี่ย
คือไม่ว่าคุณจะเอ่ยใครก็แล้วแต่เป้าคุณคือจะบอกว่า
พลเอกประยุทธ์รัฐประหารมันถึงเกิดเรื่องทั้งหมดนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคุณเริ่มประเด็นแรกด้วยเรื่องนี้เลยนะ
มันจะไม่มาถึงขนาดนี้เลยถ้าไม่เกิดรัฐประหารปีห้าเจ็ด
คือจริงคือจะเล่นพลเอกประยุทธ์คนเดียวป่ะคะ?
แล้วก็จะเล่นเรื่องที่เขารัฐประหารหรือเปล่าคะ?
มันไม่เกี่ยวกับเราจะเล่นเรื่องที่เขารัฐประหาร
เพราะว่าความผิดพลาด
ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศนี้จากการรัฐประหาร

และเราคิดว่าประชาชนในนาทีนี้ก็รู้ดีอยู่แล้ว

ในช่วงเวลาที่เกิดการรัฐประหาร เพราะว่าจากข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เนี่ยเราก็พยายามนำมาสู่นำมาสู่ข้อข้อสังเกตของเราว่า
ตกลงที่เห็นว่ามันมีการช่วยเหลือกันเป็นระบบข้ามหน่วยงานข้ามกรมข้ามกระทรวง ยาวนานตั้งแต่ ห้าแปด ถึง หกสอง หกสาม เนี่ย
เอ๊ะตกลงมันมันจะเป็นเพราะอะไรกันแน่
ก็เลยนำมานำมาสู่ทฤษฎีของเราที่ว่า

คุณไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องช่วยปกปิด
แต่เราไปพบว่ารัฐบาลมาเลเซียโดยนาจิบราซัก
เป็นรัฐบาลแรกที่ให้การยอมรับรัฐบาลทหารไทย
เราจึงเห็นรอยต่อรอยเชื่อมระหว่างตรงนี้ว่า
นี่คือนี่คือสิ่งแรกเปลี่ยนหรือเปล่า
ว่าการเป็นพันธมิตรระหว่างกันเนี่ย
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้นำที่โหยหาเพื่อนทั้งคู่
มันเป็นจุดเริ่มเรื่องแต่ไม่ใช่จุดสุดท้ายค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าฟังไปเรื่อยเนี่ยความต่อเนื่องนี้มันต่อเนื่อง
แม้กระทั่งหลังจากนาจิบราซักพ้นจากอำนาจไปแล้ว
เราเริ่มเห็นว่า พันธมิตรคู่พันธมิตรของเขา
พันธมิตรมืดนี่ไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว แต่ว่า
เรื่องนี้จำเป็นต้องดำเนินต่อไปเพราะอะไร
คือเราไม่อยากกล่าวหาว่าเพราะเรียกรับผลประโยชน์
รับเงินรับทองกันหรือเปล่าเนื่องจากไม่มีหลักฐาน

อันนี้เรียกไปกล่าวหาเขาปรักปรำเขาจริง
เพราะว่าเราไม่ได้มีหลักฐานพอที่จะพิสูจน์ได้ว่า
มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันเพื่อช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้
เพราะฉะนั้นเราจึงตั้งข้อสงสัยว่า เราจึงตั้งข้อสงสัยว่า
ทั้งหมดที่มีการช่วยเหลือเป็นกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
เป็นเพราะคุณต้องการรักษาสัมพันธภาพสัมพันธภาพส่วนตัวกับนาจิบราซัก
นี่ก็คือเป็นข้อสังเกตของเราเท่านั้นเอง คุณผู้ชม
คือที่ฉันจะไม่ได้ลงคือมันลงไม่ไหวนะคะ
ลงไม่ไหวนะคะแล้วก็จริงแล้วโดยรายละเอียดเนี่ยตอนที่คุณพันนิกาให้ให้ข่าวไปตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวัน
มันละเอียดมากแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยคือบวกต่อไปอีกนะคะ
ว่าคนนี้เป็นใครมันไปโอ้โหแตกแขนงเต็มไปหมด
แต่ที่เมื่อสักครู่นี้พูดว่ามันเริ่มตั้งแต่ห้าแปดเนี่ยคือนับตั้งแต่ คุณชาเบียนะคะ
ก็คือถ้าอยู่ในข่าวก็คือเรียกเขาว่าแพ้นะ
แพะคนนี้เนี่ยเอาข้อมูลให้นักข่าวอันนี้คือที่เราเริ่มนับปีห้าแปด
แต่จริงแล้วคุณพันนิกาพยายามจะโยงให้เห็นว่า
ตั้งแต่ที่มีรัฐประหารปีห้าเจ็ดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันก็เริ่มจากการที่
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลมาก่อนเลยใช่ไหมคะ

แล้วถ้าจะมาจับมือกับผู้นำที่รัฐประหารเข้ามา
มันก็มันจะเสียตัวเขาเองใช่ไหมคะ

คือห้าแปดเนี่ยนะคะคุณพันนิกาไปเน้น

เน้นเรื่องของกรณีแพ้คือคุณชาเบีย
นะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องหรือ
แม็กซ์แต่ราชธรรมนะคะก็คือเรือนจำคลองเปรมจะต้องตอบคำถามอะไรบ้าง
โดยเฉพาะดิฉันไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ตกลงจะไปถามราชธรรมว่าอ๋อตกลงเห็นชื่อที่หายไปไหมคะ
เรียนไม่แน่ใจว่าจะได้คำตอบยังไงนะคะเพราะเรียนก็แปลกใจคำถาม
มีรายชื่อที่หายไปไหมคะอะไรอย่างเงี้นะคะแล้วก็ที่จะมาเน้นอีก
นอกเหนือจากนี้ก็คือว่า เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเน้นในช่วง
หรือแม้กระทั่งกับสิงคโปร์เองนะคะนี่ยังไม่ต้องรวมถึงหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา
ต่อกันมาเนี่ยเป็นตัวละครหลัก อีกสองคนซึ่งคำถามก็จะไปอยู่ที่ตมซะเยอะ
ว่าคนนี้ที่เกี่ยวข้องมีหมายแดงของตำรวจสากลแล้วทำไมเข้าออกได้ขนาดนี้
อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคืออันนี้คือหน่วยงานที่เราหาคนถามได้
แต่จะตอบหรืออย่างไรแล้วแต่นะคะ หาคนถามได้แต่มันมีลักษณะหนึ่งอีกเช่น
สมมุติถ้าหน่วยงานเขามีเอกสารในการตอบได้ทั้งหมดนะคะคุณพันนิกา
คำถามคือว่า นายกบอกได้ไหมว่าโอ้โหละเอียดแบบนั้น
ผมจะมาตามจับอะไรคนเดียวสองคนสามคน นายกนะคะนายก
นายกจะไปต้องดูรายการเข้าออกของคนสองสามคนเองเหรอคะ?

คิดในทางกลับกันนะคะ คิดในทางกลับกัน
ซึ่งเป็นคดีอาชญากรรมการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เข้าออกประเทศไทยทั้งที่มีหมายแดง
คุณจอมขวัญคิดว่าถ้านายกรัฐมนตรีของไทย

ตกลงสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่คดีค้ายาที่มีอยู่ทั่วไป
นี่ไม่ใช่คดีอาชญากรรมประเภทฆ่าคนตาย
ซึ่งอันนั้นเป็นคดีทั่วไปนายกไม่ต้องรับทราบหรอกค่ะ
นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
แต่เป็นอาชญากรในคดีอาชญากรรมการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ข้อที่สอง ถ้าจะคิดว่านายกไม่จำเป็นต้องรับทราบเรื่องนี้

การช่วยเหลือที่เป็นระบบขนาดนี้
มีทั้งตำรวจซึ่งขึ้นกับสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มีทั้งกระทรวงยุติธรรมที่ควบคุมเรือนจำ

ที่ดูแลเรื่องเรื่องของการเนรเทศ
ที่บอกว่าโดนร้อยปีซึ่งก็คือตลอดชีวิตใช่ไหมคะ

เรื่องของกระทรวงต่างประเทศเรื่องการโอนตัวนักโทษ
การเจรจาโอนตัวนักโทษนะคะ
สตมสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ห้าหน่วยงานนี้ช่วยเหลือกันเป็นระบบขนาดนี้

เพราะว่าการที่คุณถึงขั้นที่จะสามารถบอกว่า
ให้รัฐมนตรีคนนี้ทำอย่างนี้คนนั้นทำอย่างนั้นได้เนี่ย
คุณต้องเป็นใคร ถ้าคุณไม่ใช่นายกรัฐมนตรี

และเราก็ต้องการการอธิบายจากนายกรัฐมนตรี
ถ้าท่านอธิบายได้เพียงแค่ว่าโอ๊ยคดีแบบนี้เป็นคดีเล็ก

ฉันก็ขอให้สังคมพิจารณาแล้วกันว่าคดีนี้เล็กจริงหรือเปล่า

สมมุติว่า นายกไม่รู้เรื่องข้อกล่าวหานี้เลย

แต่ว่าสมมุตินะคะสมมุติถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
ก็อาจจะผิดแค่ระดับกระทรวงรับรู้แค่ระดับประหลัด
หรือรัฐมนตรีกระทรวงไม่ได้เหรอ?

ที่เห็นคำชี้แจงรายรายหน่วยงานออกมาแล้วนะคะ
อย่างน้อยราชธรรมชี้แจงมาแล้ว
ซึ่งดิฉันก็จะสามารถชี้แจงกลับได้ทุกกรณีเลยนะคะ

มันสามารถ ที่จะ พูดได้ว่ามันไม่มีความคลาดเคลื่อนอย่างไรนะคะ
เราเห็นกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีออกมาบอกว่า

ดิฉันก็เลยไม่ทราบว่าท่านหาว่าดิฉันมั่วตรงไหนจะได้อธิบายถูก
เราได้เห็นสตช สตมออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลมายันกันได้ในส่วนนี้

คุณจอมขวัญเราไม่ได้ตั้งต้นโดยการบอกว่า

เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เราไม่ได้ตั้งต้นแบบนั้นนะคะ

ตามที่เราตั้งข้อสังเกตและมีพยานหลักฐานเหล่านี้

ขอให้ตอบมา ถ้าจริงท่านรับผิดชอบต่อประชาคมโลกและประชาชนไทยอย่างไร
ถ้าไม่จริงท่านเอาหลักฐานมายืนยันว่าไม่จริง
ประชาชมประชาคมโลกคนมาเลเซียคนไทย
เขาจะได้รู้ว่าที่ที่ฉันมีหลักฐานและกล่าวมาทั้งหมดนี้มันไม่จริงอย่างไร

แต่แน่นอนถ้าความจริงนี้แล้วปรากฏว่าท่านผิด
เราก็ต้องการให้ท่านรับผิดชอบต่อความผิดนั้น นะคะ อืม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะ
ช่วงหน้ากลับมาเรามีสามสายนะคะ

โฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ

เดี๋ยวลองดูว่าต่อสายได้ไหมตามเวลาที่

คุณผู้ชมคะในส่วนของการแถลงข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้

สักครู่ทางทีมงานได้โทรหาทางโฆษกประจำสำนักนายกนะคะ
อาจารย์นรมนนะคะแต่ว่าอาจารย์รับสายนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
ซึ่งเข้าใจเพราะว่าต้องประจำอยู่ที่สภานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะที่ท่านให้สัมภาษณ์ตามที่ท่านได้รับปากไว้นะคะ
คืออธิบดีกรมราชธรรมนะคะพันตำรวจเอกดรนรัตน์เสวตนันนะคะ

เท่าที่เห็นข้อมูลของคุณพันนิกาที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะถ้าจะเกี่ยวกับราชทัณฑ์มันมีอยู่สองข้อใหญ่
ก็คือเรื่องของคนเข้าออกที่เรือนจำกับสองคือเรื่องของโทษที่เหลืออยู่ของชาเบียคุสโต้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องเรียนว่าในมุมมองของผมเนี่ยนะครับจากการที่ตรวจสอบดูข้อมูล
ผมก็เห็นว่านายจัสโตซาเบียอันเดรเนี่ยนะครับ เป็นอาชญากรคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งแกเนี่ยได้กระทำความผิดในข้อหารีดเอาทรัพย์หรือการโชคทรัพย์
ก็คือได้มีการเลิกจ้างกันตามกฎหมาย
แล้วก็จำเลยรายนี้เนี่ยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับของบริษัท
แล้วก็จะขายข้อมูลความลับดังกล่าวให้บุคคลภายนอกเนี่ย
แล้วก็มีการเรียกร้องเงินกัน แปดสิบ กว่าล้านบาท สองจุดห้า ล้านฟรังเนี่ย
ซึ่งหมายของหมายตอนแรกเนี่ยนะครับมีหมายจับให้ตำรวจกองปราบปรามไปจับตัวมาก่อน
แล้วก็มีหมายขังจากศาลให้ขังไว้ในระหว่างคดีนะครับดำเนินคดี
ตำรวจจับอายการฟ้องผู้พิพากษาของศาลตัดสิน
ในที่สุดแล้วก็มีคำพิพากษาของศาลออกมา
นะครับในเดือนสิงหาห้าแปดเนี่ยมีหมายเลขคดีดำคดีแดงชัดเจนนะครับ
ตัดสินว่าผู้ต้องขังรายนี้เนี่ยจำเลยรายนี้เนี่ยได้กระทำความผิดจริง
ตามปอาญามาตราสามสามแปดนะครับและแปดสิบนะครับ
ก็คือเป็นความผิดร้ายแรงนะครับจึงลงโทษจำคุกหกปี
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ
สารท่านจึงเมตตาลดให้กึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุกสามปี
อันนี้เป็นประจักษ์พยานทางเอกสารที่มีความชัดเจน
ในประเด็นที่หนึ่งตรงกันนะครับ
ส่วนเรื่องจะเกี่ยวข้องกับมาเลเซียอะไรอย่างไร
ผมดูเอกสารทางราชการเนี่ยไม่ได้มีสักนิดเดียว

ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมของแต่ละประเทศ
ที่จะดำเนินการไปตามหลักนิติธรรมตามพยานหลักฐาน
ดิฉันถามอธิบดีแบบนี้ค่ะเอาเอาหัวข้อแรกก่อนเลยนะคะ

กล่าวหาว่ามีคนที่ไม่ควรจะได้เข้าเยี่ยมแต่ได้เข้าเยี่ยม
แล้วก็มีคนที่เข้าเยี่ยมแล้วไม่ได้มีการบันทึกชื่อเอาไว้ค่อนข้างมาก

ถ้าเอาตามข้อมูลของคุณพันนิกาทางอธิบดีค่ะ
ท่านได้กลับไปตรวจสอบหรือว่าให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตรวจสอบแล้วหรือยังคะ
ว่ามันมีชื่อคนที่เป็นตำรวจอังกฤษปลอม
หรือว่าคนที่เป็นอดีตผู้บริหารของผู้ที่ถูกจำคุกอยู่ในนั้น ต่างเหล่านี้มีเข้าไปเยี่ยมจริงไหมคะ

ครับผมผมขออนุญาตเรียนอธิบายอย่างนี้นะครับ
ผู้ต้องขังทุกรายที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับ
เราก็จะต้องให้สิทธิ์ในการ ได้ได้มีการเยี่ยมนะครับ
จากครอบครัวจากญาตินะครับจากเพื่อนฝูงอะไรต่าง
สิบรายชื่อ ค่ะสิบรายชื่อตามที่ท่านตามที่ท่านอธิบดี ดูแล้วเนี่ย
ก็เปิดโอกาสให้เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ยนะครับ
มีสิบรายชื่อนะครับ
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ผมก็ยืนยันตามที่มีหนังสือแจ้งไปเนี่ยนะครับ
ว่าการเยี่ยมทุกครั้งเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบกว่าครั้งยี่สิบเจ็ดครั้งหรือยังไงเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้ที่อยู่ในรายชื่อสิบชื่อนี้ทั้งสิ้นนะครับ
หากจะมีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเกินกว่านี้เนี่ย
ก็จะเป็นการเข้ามาเยี่ยมกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะมีหนังสือราชการประสานงานมาที่กรมราชธรรมก็ดี
หรือประสานงานตรงไปที่เรือนจำขออนุญาตแก้ข่าวไม่ใช่เรือนจำคลองเปรมนะครับ
เป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับแต่อยู่บริเวณเดียวกัน ค่ะ
ผู้คนอาจจะสับสนนะครับก็ก็มีพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ย
มีหนังสือมานะครับทุกครั้งที่จะได้เข้ามาเยี่ยม
แล้วก็ได้ระบุผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะก็มีฝรั่งบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในฐานะของ ทางคุณธนิกาเหมือนกันว่า
ผมจะเปิดเผยทางนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าท่านไม่ใช่กรรมาธิการนะครับ
ท่านสวมหมวก ผู้สื่อข่าวนักจินตนาการนะครับ
ผู้หวังดีที่จะโยงใยซึ่งผมเองก็ชื่นชมนะครับในในในในมุมมองในความพยายามนะก็ก็เข้าใจนะครับ
แต่ว่าก็ต้องเรียนว่า เราดำเนินการถูกต้องตามระเบียบของทางราชการทุกประการ
อธิบดีคะเรียนช่างคุณพันนิกาก่อนนะคะเอาจอมขวัญก็ได้ค่ะ
เรียนถามในฐานะนักข่าวนะคะเมื่อมีข้อกล่าวหามาเนี่ยนะคะ ดิฉันหรือว่านักข่าวคนอื่นสามารถไปเช็คย้อนรายชื่อของกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในยี่สิบเจ็ดครั้ง
ซึ่งเป็นสิบสิบรายชื่อที่ตัวนักโทษเองอนุญาตให้เข้ามาได้เนี่ย
เอกสารของทางราชการนะครับก็คงจะต้องศึกษาดูว่าผู้สื่อข่าวขอได้หรือไม่
ถ้าเป็นกรรมาธิการถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะครับต้องไปดูกฎหมายละเอียดอีกทีตามพรบข้อมูลข่าวสาร
งั้นเอาใหม่ค่ะถ้าถ้าเป็นการขอเอกสารราชการในลักษณะแบบนี้นะคะ นะครับ
ถ้าเป็นภรรยาของคนที่เคยต้องขังคือเป็นภรรยาของชาเบียเนี่ยหรือตัวเขาเองเนี่ยขอได้ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องมีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ผมเองเนี่ยโดยโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปิดบัง
แต่ว่าผมก็เรียนว่ามันถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
ถ้าจะมีบุคคลที่มีรายชื่อนอกเหนือกว่ารายชื่อที่ระบุไว้เนี่ย
ก็มากับพนักงานสอบสวนมีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะครับ
ซึ่งจะต้องเซ็นทั้งคนที่เข้าไปในเรือนจำ
แล้วก็เซ็นทั้งชื่อพนักงานสอบสวนที่ไปประกบใช่ไหมคะ
มีหนังสือนำครับมีหนังสือนำมา ค่ะ
ซึ่งชื่อคนที่เข้าไปกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ชื่อของคนที่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ย
เขาจะต้องเซ็นลายเซ็นไหมคะเขาต้องลงชื่อเขาไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้มีมีรายชื่อมาในเอกสารก็ก็น่าจะพอนะครับ โดยทั่วไป

เราก็จะมีการตรวจสอบเราจะมีการตรวจสอบตัวตน
ค่ะถ้าฟังจากอธิบดีคือต่อให้ค่ะขออนุญาตที่แทรกท่านค่ะ
เหลือเวลาน้อยคือต่อให้เราไม่ไม่มีการเซ็นรายชื่อเขาก็ตาม
แต่ว่าชื่อเขาจะถูกระบุในเอกสารของตำรวจซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน
เรคคอร์ดไว้นะครับเอาเอาเป็นว่าถ้าคนที่ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่
ถ้างั้นเป็นกรรมธิการยุติธรรมสภาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็เชิญมากลับบ้านมาผมไปชี้แจงมาหลายครั้งแล้วนะครับ

ผมต้องเรียนอธิบายนิดนึงในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการตำรวจเก่า
เชิญค่ะดิฉันลืมประเด็นนี้ไป แล้วเชิญค่ะนะครับเป็น เป็นเป็นอดีต
แล้วตอนอยู่ตำรวจผมก็เป็นภูมิกับตำรวจสากล

ต้องเรียนว่าประเทศใครประเทศมันนะครับ
เรามีกลไกยึดโยงให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน

สักถามหรือสอบปากคำใดก็ตาม
สามารถกระทำได้ครับมันมีขั้นตอนระหว่างประเทศ
ก็คือความร่วมมือระหว่างประเทศในทางอาญา
ตามพระราชบัญญัติความร่วมมือระหว่างประเทศในทางอาญา
อยู่ในวิสัยและหากจำเป็นมีความสำคัญจริง
สามารถที่จะยื่นคำร้องติดต่อประสานงาน
มีหนังสือขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินการตามนัยยะที่ผมเรียน
โดยผ่านอายการสูงสุดนะครับ
เป็นผู้ต้องขังในความรับผิดชอบของผม

แต่ว่าในการดำเนินการที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการนั้น

ผมไม่ก้าวล่วงแล้วเพราะเป็นเรื่องของตำรวจนะครับผม

ท่านอธิบดีคะเอาส่วนที่เกี่ยวกับราชธรรมค่ะ

ช่องทางเหรอไม่มีเลยเหรอคะ?

ถ้าคนทำงานในในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย

มีช่องทางที่จะดำเนินการอยู่

เรื่องนี้ผมไม่ทราบในขณะเกิดเหตุผมไม่ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชธรรม

คิดว่ามีผมไม่คิดว่ามีผมบอกว่าถ้าตรงไปตรงมาถ้าผู้ต้องขังรายนี้มีความสำคัญจริง
ก็คือกระบวนการความร่วมมือระหว่างประเทศในทางอาญา
อธิบดีค่ะที่ฉันกลับขออภัยจริงค่ะที่ฉันนัดอีกสายไว้คือโฆษกสตมนะคะ
ยังไงขอบคุณท่านเบื้องต้นก่อนเราขาดอีกตั้งหลายประเด็นนะคะขอบคุณท่านนะคะ
ครับด้วยความยินดี สวัสดีค่ะอธิบดี คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักก่อนเดี๋ยว
ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวขอคำนวณเวลาแป๊บนึงนะคะไม่รู้จะได้คุยกับใครบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เรียนแบ่งไว้เป็นสองหัวข้อใหญ่ๆที่น่าจะเกี่ยวกับราชทัณฑ์นะคะแต่ว่า

เรียนน่าจะไม่ทันแล้วสำหรับสตมนะคะเดี๋ยวจะติดต่อเอาไว้นะคะ

มาที่คุณพันนิกาค่ะเอาประเด็นแรกก่อนเลยว่าตกลง

เพื่อที่จะสอบปากคำชาเบียแต่ไม่ได้รับอนุญาตถึงสามครั้งนะคะ
คือเข้าไปแบบไม่ผ่านช่องทางที่ควรเป็น
คือเรื่องนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ที่ฉันได้จากคุณลอร่าคุสโต
ที่เป็นภรรยาของคุณชาเบียคุสโตซึ่งเราได้คุยกันเป็นการส่วนตัว
เพื่อให้ติดต่อกับชายเบียร์ในเรือนจำของไทย

เขาขอไปสามครั้งแล้วก็ถูกปฏิเสธทั้งสามครั้ง
ซึ่งในประวัติศาสตร์การทำงานของเขาเนี่ย
ไม่เคยมาก่อนเลยที่เขาจะถูกปฏิเสธมากถึงสามครั้ง
ในการทำงานกับชาติที่เป็นพันธมิตรกันอย่างดี
ก็เลยไม่รู้จะทำไงต้องมาติดต่อผ่านภรรยา
เขียนจดหมายนำข้อมูลออกมาจากคุก
ผ่านจดหมายที่เขียนด้วยลายมือถึงกันนะคะ
อันนี้ก็คือข้อมูลที่ดิฉันได้จากคุณลอร่าคุสโต

อันนำมาสู่รายงานของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา
ให้ข้อมูลไปถึงกระทรวง ยุติธรรมของสหรัฐ
ที่มาขอเข้าไปในเรือนจำกรุงเทพสาม
แต่เอาเป็นว่าจากหลักฐานจากข้อมูลจากครอบครัวฮุสโตเองเนี่ย
ครอบครัวคุสโต้ได้ยืนยันกับดิฉันว่า
แล้วท่านอธิบดีราชธรรมท่านก็พูดว่า

ฉันก็คงต้องบอกว่าท่านก็ต้องไม่จินตนาการเหมือนกัน
แต่ที่ดิฉันไม่ได้จินตนาการแน่ๆเนี่ยคือสกอตแลนด์ยาร์ดปลอมอันนี้ชัวร์
เพราะว่ามีหลักฐานตามที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วว่า
พอลฟินิแกนคนนี้เนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอังกฤษ
และท่านอธิบดีราชทัณฑ์บอกว่าท่านไม่ได้มีบันทึก
เพราะว่าถ้ามากับเจ้าหน้าที่กองปราบพนักงานสอบสวน
ก็ไม่ต้องบันทึกก็ได้ ถ้าอย่างนั้นท่านกำลังจะบอกใช่ไหมคะว่า
กองปราบได้พาสกอตแลนด์ยาร์ดปลอมเข้าไปถึงผู้ต้องขังในเรือนจำของท่านได้

ดิฉันตั้งแบบนี้ตามข้อมูลที่ท่านให้มานะคะ
ทีนี้ประเด็นที่พูดถึงคนอื่นเนี่ยนะคะ
ที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อสิบคนที่ผู้ต้องขัง
ที่เข้าไปกับตำรวจถ้าเรียนฟังที่อธิบดีบอกเมื่อสักครู่นี้
คำถามคือคุณช่อหาเอกสารนี้ได้หรือเปล่าว่า
เอกสารนี้เนี่ยที่ได้นำไปโชว์เนี่ย
ที่ถ่ายรูปมาจากโต๊ะของเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ซึ่งอันนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ไม่ได้บอกว่าปลอม

ก็ได้ชี้แจงแล้วว่าเป็นเอกสารที่เขียนโดย
ลายมือนักโทษอะไรต่างมีการแก้ไขสองครั้ง

เพราะว่าถ้าปลอมท่านก็บอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันปลอมนะคะ รายชื่อ
รายชื่อที่เข้าราชธรรมที่มีตั้งหลายคนที่คุณชอบพูดถึง
ที่บอกว่าที่ที่สงสัยและกล่าวหาเขาว่าน่าจะเป็นเครือข่ายที่เหมือนกับเข้าไป
เพื่อไม่รู้ว่าจะกล่อมหรือจะบีบให้ชาเบียสารภาพคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือเอกสารนี้ถูกใช้ที่สวิสด้วยไหมคะ?
ใช่ค่ะ เอกสารนี้เป็นเอกสารที่ถูกใช้ในศาลสวิตเซอร์แลนด์
เอกสารรายชื่อของคนที่เข้าไปในเรือนจำถูกใช้ที่สารสวิสเตอร์แลนด์

อันนี้คือสองหัวข้อนะคะส่วนอีกหนึ่งหัวข้อคือเรื่องของระยะเวลา
ที่มีที่คุณช่ออ้างว่าก็คือรัฐบาลไทยอ้างให้ไม่ใช่อ้าง
ให้เหตุผลว่าคือมันมันผิดข้อบังคับเพราะว่าโทษต่ำกว่าหนึ่งปี

ซึ่งวันนี้ทางราชธรรมก็ออกมาโต้
ว่าดูก็ระยะเวลามันก็เข้ารักษณะระเบียบของประเทศไทยจริง

เรื่องนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยได้แถลงไปแล้ว

ว่ากระทรวงยุติธรรมมีแถลงการออกมาตอบโต้กระทรวงต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วว่าเหตุที่ส่งตัว
เด็นก็คือเรื่องนี้เนี่ยผิดไทม์ไลน์ค่ะ
รัฐมนตรีคืออย่างนี้ดิฉันไล่เลย
คำพิพากษาของศาลออกมาเนี่ยคือเดือนสิงหาคม
จำคุกหกปีสารภาพลดกึ่งหนึ่งเหลือสามปี ค่ะ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็หมายความว่าพ้นโทษสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกไหมคะ สามปี อืม
คำพิพากษาออกมาคือสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า

รัฐมนตรีต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ส่งคำขอโอนตัวนักโทษมายังรัฐบาลไทย
ขอเอาตัวกลับตามสนธิสัญญาที่มีต่อกัน
คือการโอนตัวนักโทษข้ามแดนที่ เรามีกับเขา ค่ะ
ปัญหาก็คือเดือนมกราคมเนี่ย
ชาเวียคูสโตจะพ้นโทษ ตอนนั้นจะพ้นโทษคือสิงหาคม
นึกออกไหมคะเพราะว่าจำคุกสามปี
ที่เขาติดแค่สุดท้ายติดแค่สิบแปดเดือนเนี่ย
เพราะเขาได้รับพระราชทานอภัยโทษซ้อนสองครั้ง

ที่เป็นวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปีครองราชย์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และอีกครั้งหนึ่งก็คือวาระการขึ้นครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
เดือนธันวาคมปีเดียวกันคือปี ห้าเก้า

ประเด็นก็คือแต่กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
มีหนังสือตอบออกมาคือกันยายน
สวิตเซอร์แลนด์ขอตัวตั้งแต่มกราคม
ซึ่งตอนนั้นเหลือโทษตั้งสองปีกว่านะคะ
แต่คุณเนี่ยมาตอบในเดือนกันยายน
ห่างกันแปดเดือน ว่าอนุญาตให้ไม่ได้
เพราะว่าเหลือโทษไม่ถึงหนึ่งปี
ปัญหาก็คือตอนที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษครั้งแรกเนี่ย
พฤษภาคม ห้าเก้า เขาโดนลดโทษจาก สาม ปีเหลือ สอง ปี
ปีเหลือ สอง ปีก็คือจะออกมาในเดือนสิงหาคม สองพันห้า
ซึ่งมันก็ยังเหลือโทษเกินหนึ่งปีอยู่ดีนะคะเกินหนึ่งปีอยู่ดี
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ หนึ่ง ทำไมคุณถึงมาตอบ

หลังจากเขาส่งคำขอมาถึงแปดเดือน
ก็คือตอนที่เขาส่งขอมาเนี่ย
เหลือโทษจำคุกสองปีคือเกินกว่าหนึ่งปีแน่นอน
คุณมีข้ออ้างอะไรในการไม่ส่งตัวชาเบียคุสโตกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์

เพราะฉะนั้นต่อข้อถามก็คือว่า
จริงแล้วรัฐบาลสวิสขอมาตั้งแต่โทษเขาเกินหนึ่งปี
ซึ่งคุณผู้ชมคะคุยกันไม่จบค่ะ

แต่เดี๋ยวหลังรายการเราจะพยายามติดต่อท่านให้ให้หน่วยงานรัฐมานั่งบ้างนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวจะรอตามต่อนะคะ
ดิฉันก็ไม่รู้จะมีอะไรออกมาอีกจากพักอดีตพักคุณนะคะ